อีกอันหนึ่งค่ะคุณกระแตของดิฉัน

เปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวแตรบุญเรียงค่ะ
ต้อนรับกับซิงเกิ้ลใหม่ของนางนะคะ

เออของอาสยามเขาฝากมา
จริงคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้พูดมั่ว
นี่ไงนางเปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวแตร

สาวดอยคอยปี้จากนางสาวแตร
ก็ภาคเหนือก็คอยพี่ไงคอยพี่ชายอย่างนี้นะ
ก็กำลังเป็นสาวเหนือนะคะคุณผู้ชมค่ะ